ถ้าต้องเลือกฝากบอกส่งท้ายสุดท้ายถึงใครสักคนหนึ่งเลือกได้จากสองชื่อนี้
ระหว่างกกตกับ สองร้อยห้าสิบ สว
ท่านอยากเลือกฝากอะไรถึงใครส่งท้ายรายการกันหน่อย
ใครก่อนดีฮะ โอ้ โหนี่ยกก่อนตลอดเลยอ้าว เชิญฮะ ใครก่อนดีคะอ้าว คุณปุ้น อยากฝากถึงใคร
ฝากถึงสวครับ สว สองร้อยห้าสิบ คนแม้ว่าจะมาจากการเลือกตั้งของคณะคสช มาจากการเลือกตั้งอย่างไม่ชอบธรรม เอาส วเลยนะ ว่า
แต่ขอฝากสวทุกๆคนว่า ไม่เป็นไร รอบนี้ประชาชนกำลังจับตามองทุกคนอยู่นะครับ
ฉะนั้นขอฝากท่านด้วยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ฝากสวทุกคนฟังเสียงประชาชน
หากท่านอยากอยู่ต่ออย่างงดงามเกษียณได้อย่างไม่มีปัญหา ไม่มีใครมาล่าแม่มดท่าน
ท่านจงโปรดฟังเสียงประชาชนว่าเสียงประชาชนต้องการอะไร เสียงของประชาธิปไตยต้องการอะไรนะครับ
แล้วก็ขอฝากด้วยสวว่าวันนี้ เสียงประชาชนนั้นถือว่าเป็นใหญ่ และถือว่าเป็นใหญ่ที่สุด
ขอฝากสวในการวันที่เลือกนายกรัฐมนตรีโปรดเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคข้างมากที่ประชาชนเลือกมาครับ
ขอบพระคุณครับ คุณเขตรัฐฮะ รวม ครับ
ไทยสร้างชาติเลย อยากฝากถึงกกตหรือสวดีคะ

อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการรณรงค์มาตลอด
อันนี้ก็ไม่ได้ให้โจมตีนะอันนี้ ให้ฝากบอกถึง ครับอันนี้ฝาก บอกก็เออ

เอา กก ตครับ กกตว่าในการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยวันที่ สิบสี่
อยากให้มีการรณรงค์สร้างความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับ
เกี่ยวกับกติกาการเลือกตั้งรวมถึงว่า
บัตรสีม่วงกับสีเขียวต่างกันยังไงนะครับ
แล้วก็ในแต่ละจังหวัดเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้น
ที่จะมีการเลือกตั้งจัดพร้อมกันทั่วประเทศเนี่ย

แล้วก็ที่ เกิดขึ้นกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ค่ะ

ที่จะคลี่ปมข้อครหาที่เกิดขึ้นนี้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากถึงกกตด้วยแล้วครับ
ว่าช่วยดูเรื่องนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ค่ะ

อยากจะฝากถึงสวหรือว่ากรกตฮะ
ผมฝากทั้งคู่แล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ

ก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด

พวกเราเข้ามาด้วยความรักบ้านเมืองคนละมุมมองกัน

แล้วก็ตั้งแต่เรื่องของนโยบาย

เพื่อป้องกันการไปหลอกลวงจูงใจ

ไม่ว่าพรรคใดก็แล้วแต่อันนี้เป็นข้อที่ดี
อันที่สองคือตัวบุคคล การจ่ายการยิงกระสุนการอะไรต่าง
มีจริงๆนะครับ อย่างที่หลายๆคนพูดครับ
ผมอยากให้ท่านติดตามตรวจสอบใกล้ชิดในทุกพื้นที่
แล้วก็เร่งปฏิบัติให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยปละละเลยครับ ทุกฝ่ายจะจะอ่า

ค่ะ คุณกายณชา เลือกกกตหรือสว.ครับ ก็
อยากจะฝากถึงกกตครับ เพราะว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของท่าน กกต อะ
ที่จะพิสูจน์กับพี่น้องประชาชนว่าการทำงานของท่านนั้น
มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆและทำงานคุ้มค่าภาษีของพี่น้องประชาชน
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะเป็นวันพิสูจน์การทำงานของท่านในการเลือกตั้ง
เพราะกกตตั้งมาเพื่อเป็นกรรมการการเลือกตั้ง อ่า
ปีมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่งนี่ขนาดมีการเลือกตั้งซ้อมก่อนให้ท่านทดลองก่อน
วันที่เจ็ดมีเสียงข้อครหาขนาดนี้
วันที่ สิบสี่ คือโอกาสสุดท้ายที่ท่านจะพิสูจน์กับพี่น้องประชาชน
แล้วเมื่อเสียงสนับสนุนของพี่น้องประชาชนนั้นประกาศออกมาเด่นชัด
แล้วว่าพรรคไหนได้เสียงสนับสนุนของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง
เสียงสวก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นลืมเสียงสวที่ใกล้หมดอายุไปได้เลย

มีเรื่องของอาสาเฝ้าหน่วยเลือกตั้ง
ที่องค์กรภาคประชาสังคมและองค์กรสื่อกำลัง ทำงานอยู่ ค่ะ
ตอน นับคะแนน อ่า ที่กำลังเปิดรับ เปิดรับนะครับอาสาสมัครทั่วประเทศ
ทุกท่านนะครับมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเลือกตั้งเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหน ช่วยกันนับคะแนนต่อ
ช่วยกันเป็น ตากล้องในการ ถ่ายทำ ค่ะอืม
ในการที่จะถ่ายกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ในการนับคะแนน

ไม่ว่าเขาจะเลือกพรรคไหนนะแต่ปกป้องคะแนนเสียงของท่านค่ะ
ทำงานควบคู่ไปกับกกตที่กำลังนับคะแนน
แล้วก็ประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ
ผ่านองค์กรภาคประชาสังคมที่กำลังทำอยู่ใน ขณะนี้ค่ะ ครับ

สวหรือกกตดีคะ เก้า
ปีมานี้เนี่ยเรามีสวที่เป็นคนที่มีเกียรติอย่าง
ดงว่าเลือกสว อ่า เลือกแล้ว ใช่ครับ เก้าสิบ
ปีมาเนี้เรามีสวเราไม่เคยเรียกว่าสูงวัยนะครับ
เราเรียกว่าสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ เก้าสิบ
ปีมานี้ไม่เคยมีอากัปกิริยาเหมือนเมื่อปี หกสอง เกิดขึ้นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะนำเรียนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับว่า
อยากให้ลูกหลานได้ตราหน้าท่านว่าเป็นสวแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากจะบอกใคร
บางคนถึงขนาดพูดในครอบครัวนั้นก็ส่ายหัว
ลูกหลานก็มองแบบเหยียดๆซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งคราวนี้ สิบสี่ พฤษภาคมไปเนี่ย
ผมอยากจะให้สวได้ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนเลยว่า
หัวใจและวิญญาณประชาธิปไตยได้เข้าร่างกลับมาอยู่ที่ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะโหวตสวนเหมือนเมื่อปี หกสอง เนี่ย
ชีวิตและอนาคตนามสกุลและครอบครัวของท่าน มันจะติดตัวไปในเชิงลบนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสมาชิกวุฒิสภา
แม้ท่านจะมาจากการแต่งตั้ง ลากมาจากคอสอชอ
รากมาจากรัฐธรรมนูญที่ท่านพยายามบอกว่ามีการลงประชามติอะไรก็แล้วแต่
คนเห็นด้วยโดนไม่โดนจับคนไม่เห็นด้วยโดนจับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้สวได้มีสปิริตกลับ คืนมาในระบอบประชาธิปไตยครับ ค่ะ อะ
ท่านฝากเอาไว้นะครับ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมือง
ชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป